เรื่องงานบุญงานกุศลยังมีมาประชาสัมพันธ์กันนะครับ
ที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

คือผีมาขอส่วนบุญส่วนกุศล
จากผู้ที่มาบริจาคโลหิตครับ

โอ้วอ้าว
มานั่งตาปิ้นตาถลนกันแบบนี้

ตกใจอะดิบางที นี่คือบรรยากาศที่งาน

กาชาติไทยฮะที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราช
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะก็มีบรรดาผี
เขาบอกว่าหลายเชื้อชาติเลยมาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากผู้บริจาคเลือดครับ
ก็จะไปเกาะตามเตียงแบบนี้ นี่เอาจริงนะถ้าเป็นผมนั่งให้บริจาคเลือดอยู่นะ
กำลังหลับเพลินนะเจอแบบนี้เข้าไปแล้วเราก็ ขากระตุก
โอ้ยกระตุกเลย กระตุกแบบไม่ตั้งใจ

คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มันเป็นกิจกรรมที่เขาสร้างสีสันครับคุณผู้ชมครับ
ในงานนี้นะฮะทางสภากชาติเนี่ยเขาเชิญชวนให้คนทั่วไปมาร่วม
กันทำบุญในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะ
ก็ซึ่งจะตรงกับวันลอยกระทงพอดีสามเอ็ดก็วันไหน
พรุ่งนี้ไงมีทั้งลอยกระทงแล้วก็ฮาโลฟีน รวมกันเป็นเลยเป็นกระทงโลวีน
รวมสองชาติกันด้วยกันมันเป็นบรรยากาศที่สนุกนะ
แล้วก็เป็นการขอบคุณผู้บริจาคโลหิตด้วยนะฮะด้วยการมอบกระทงให้เป็นที่ละลึกไง
บริจักษ์โลหิตแล้วก็ได้กระทงกลับมาเพื่อจะไปทำการลอยกระทงในวันต่อไปนะครับ
แล้วก็ยังเป็นการสะดอกเคราะห์เสริมบุญบารมีตามประเพณีความเชื่อของคนไทยอีกด้วย
ทั้งนี้สภากาชาติไทยนะครับขอเชิญชวนประชาชนไปร่วมกันบริจาคโลหิต
ในโครงการ สามสิบเอ็ด October สองพันยี่สิบ ในวันเพ็ญเดือน สิบสอง หนีผีมาให้เลือด
ในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่
จังหวัดนครราชศรีมาสภากาชาติไทยเวลาเก้านาฬิกาจนถึงสิบห้านาฬิกา
และห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาติไทยศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แต่เอาจริงนะหลายพื้นที่ในหลายภาคหลายจังหวัดของประเทศไทย

ใช่ค่ะก็เปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนได้ร่วมทำความดี
ยิ่งให้ยิ่งได้ให้เลือดเท่ากับให้ชีวิตนะคะ